คือตกใจเลยเบื่อเว้ยอะไรเกิดขึ้น

ทีมนี้นะคะที่คุณแอรินอยู่น่ะผู้จัดการคนเดียวกันกับ
นเค้กมัมพลอยลีเดียคือดังมากแล้วก็มาทั้งเซตนะคะ
วาฝนธนันสชัดนะคะคุณน้องลิลลี่
แล้วก็สองหนุ่มนะคะน้องพลัตเตอร์เนี่ยน้องพลัตเตอร์หล่อมากนะ
แล้วอเล็กซันเดอร์เนี่ยเขาเป็นนักบาสมาก่อนคุณผู้ชม

บทแพรรี่นี่คือแบบว่าปังมากนี่ไงแพรรี่
ตลกนางจริงนะนางเล่นได้แบบถึง
คือเอาจริงคือแอรินเป็นคนหนึ่งที่มีมีมเยอะมาก
แล้วจริงใครหลายคนไม่รู้ว่านางเป็นคนโกโก้กังไง

คือถ้าดูดูตามไอจีหรืออะไรอย่างนี้คิดว่าเขาเป็นคนแบบเชิด
เชิดเป็นคนเฟียสอะไรอย่างนี้
ลินบอกว่าจริงหนูก็เป็นคนโกะแหละพี่นะคะ

อย่างแพรรี่เนี่ยเดี๋ยวมีให้ดูแน่นอน
ทุกช่องแล้วเมื่อก่อนเคยอยู่ค่ายแกมมี่ไง
ส่วนที่โพสต์บอกว่าเบื่อเว้ยยาวเลยเนี่ย
เปล่า นางบอกว่าไม่ใช่ค่ะพี่มันเป็นโปรเจกต์อย่างหนึ่งนะคะ

เขาไม่ทะเลาะกับแฟนแล้วแฟนคบมาสี่ปี
คุณเบนเบนจรงคกุลเนี่ยค่ะคนสูงคนนี้

คนก็สงสัยเพราะว่าสวีทกันมากด้วย
ยังถามอยู่กับแพรรี่กับคลิปสัมภาษณ์อยู่
ใช่สัมภาษณ์อยู่แล้วก็มีเอ่อ
ละครเรื่องแรกอย่าให้ฉันรู้

ว่าจริงแล้วเป็นคนโก๊กกัง

ก็คือไม่อยากกดดันก็ชิลๆไปเมื่อไหร่เมื่อนั้น

แต่ว่าเห็นแบบนี้ก็นึกถึงแพรรี่ตลอดเลย

โคเวอร์ได้อยู่ ไม่ก็เราชอบดู

คือได้เห็นหลากหลายบทบาทของนาง
ไม่ใช่ว่าเล่นตำรวจบทร้ายอย่างเดียวค่ะ

บทโก๊แบบนี้ก็ฮาดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
อ๋อ ชอบจังเลย

ก็น่าจะได้เห็นบทบาทที่หลากหลายมากขึ้นนะจ๊ะ